คุณผู้ชมฮะดูอุบัติเหตุระทึกนี้ก่อนเลยนะครับ

ผลไม้เมืองนอกฮะสามแสนบาทเสียหายทั้งหมดเลยนะครับ
มีวงจรปิดให้เห็นตอนที่รถคันนี้เสียหลักแล้วก็พลิกคว่ำครับ

นี่แหละครับตะแคงมาแต่ไกลเลยนะคุณนะ

แล้วก็เทกระจาดมาแต่ไกลเหมือนกันนะฮะ
รถกระบะบรรทุกผลไม้นะครับ
พลิกคว่ำตะแคงข้างถลายไปตามถนนเป็นระยะทางมากกว่าสามร้อยเมตรฮะ
มาหยุดที่หน้าร้านขายยางบริเวณถนนสุขุมวิทย์ขาออก
พื้นที่หมู่เจ็ดอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี

คนขับกระบะบอกว่าผมไปรับผลไม้อย่างสตอเบอรี่แอปเปิ้ลส้มคุณ

จะเดินทางไปส่งที่ตลาดไทยมุ่งหน้าไปยังหาดเล็ก

เหยียบเข้ากับเหล็กเขาบอกแบบนี้
เหล็กคล้ายหัวน็อตขนาดใหญ่จนยางมันระเบิดฮะ
ทำให้รถที่บรรทุกผลไม้มาเต็มคันพลิกคว่ำผมเอาไม่อยู่จริงครับ
พอมันตะแคงแบบนี้มันถลายมาแบบนี้
ตำรวจตรวจสอบ รถยนต์ คันนี้นะฮะ มีร่องรอยการระเบิดที่ยางหลังด้านขวาจริงการขาด งาน
เผลากลางขาดแหนบด้านหลังขวาหลุดเป็นชิ้น
คือช่วงล่างคุณไปหมดนะฮะช่วงล่างนี้ยับเยินไปหมดฮะ
ส่วนนี้อย่างที่เห็นฮะรังผลไม้เมืองนอกก็เทกระจาดออกมานะครับ
อกจากนี้ยังมีรถกระบะรีโว้สภาพป้ายทะเบียนด้านหน้าหลุด
เนื่องจากถูกรถขนผลไม้ชนด้านหน้าด้วย
แต่เคราะห์ดีที่คนขับแล้วก็ลูกชายของคนขับที่อาศัยมาด้วย
โดยสารมาด้วยไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด

ว่าไอ้น็อตอะไรต่างที่ทางคนขับรถผลไม้บอกมันอยู่ไหน
ส่วนนี้คุณงวดนี้เขาบอกจะไปซื้อ
คนขับกระบะรีโว้อีกคันหนึ่งที่ถูกเฉียวถูกชนเหมือนกัน
บอกเดี๋ยวจะเอาไปซื้อนะฮะนี่สามสามหกศูนย์เนี่ยนะครับ